มิถุนายนโอ้โหมีหลายเหตุการณ์ที่กระทบต่อชีวิตประชาชนทุกคน
ผมบอกแบบนี้เลยเรารวบรวมมาว่าหนึ่งมิถุนายนนี้
อะไรกระทบปากกระทบท้องของท่านบ้าง
เรื่องแรกครับสมาคมขนส่งภาคอีสานนะครับ
เตรียมปรับราคาขนส่งขึ้นอีก สิบเปอร์
หลังจากราคาน้ำมันดีเซลปรับตัว
พุ่งทะลุ สามสิบสองบาทเก้าสิบสี่ สตางค์ซึ่งจะเป็นต้องปรับขึ้นตามกลไกราคาน้ำมัน
นายกสมาคมขนส่งสินค้าภาคอีสานระบุว่า
การปรับขึ้นราคาเพื่อความอยู่รอดในการแบกต้นทุนค่าน้ำมัน
อีกทั้งต้องดูแลพนักงานด้วยนะซึ่งมีครอบครัวอีกเป็นร้อยชีวิตน่ะ
วิงวอนรัฐบาลนะครับหามาตรการช่วยเหลือตรึงราคาน้ำมัน
เพื่อให้เกิดนะฮะผลกระทบที่มันจะเป็นลูกโซ่ลูกโซ่ไปเนี่ยน้อยที่สุดนะฮะ
เราไม่เหลือแล้วตอนเนี้ยเราเสมอตัวเราแต่แต่เราก็ทำเพื่อลูกน้องเลยแหละทำเพื่อให้มันอยู่งานเรามันอยู่กับเรามานานเราก็จะประคองเอาไว้จริงๆแล้วเขาปรับปรับภาษีสรรพสามิตไอ้ภาษีน้ำมันเนี่ยเขาปรับลดได้จริงๆเขาก็น่าจะลดได้แต่เขาก็จะตึง
ก็เหมือนกับว่าเขาไปกู้เงินมาตลอดไม่รู้กู้มาใช่อะไรกัน
ตามสูตรครับคุณผู้ชมฮะพอน้ำมันขึ้น
สินค้าอุปโภคบริโภคก็ต้องปรับราคาขึ้นตามครับ
ทีมข่าวเย็นไทยรัฐลงพื้นที่ไปที่อำเภอพานทองจังหวัดชนบุรีครับ
ไปตรวจสอบร้านค้าแห่งหนึ่งพบว่าสินค้าหลายชนิดขึ้นแล้ว
ไม่ขึ้นก็น้อยลง ปริมาณคือเท่าเดิมอะนะครับซองเท่าเดิมแต่น้อยลง
ลองดูนะอะไรบางอย่างเนี่ย น้ำมันพืชคนละเจ็ดสิบห้าบาทครับ
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะฮะ ขึ้นเป็นหกบาทครับ
ข้าวสารห้ากิโลกรัมราคาสองร้อยบาทครับโอ้โหประชาชนร้องโอยโอยแล้วฮะ
คือสินค้าปรับขึ้นราคาแบบนี้ก็ต้องปรับตัวในการใช้ชีวิตให้สอดคล้อง

แต่วันนี้ก็ไม่ใช่มีเรื่องของของแพงอย่างเดียวครับ ก็มีข่าวดีสำหรับ คนทำงานกลางคืนน่ะนะแล้วก็อาณาท่องเที่ยวด้วยอะถ้าใครไม่ได้เที่ยวกลางคืนมานาน สถานบันเทิงผ่อนคลายครับ คืนนี้เป็นคืนแรกที่จังหวัดนครราชสีมา ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเรียกประชุมนะครับผู้
ต้องสวมหน้ากากนะครับในระหว่างที่เข้าไปใช้บริการนะครับ
กิจกรรม ที่มีการเสี่ยงมีการแออัดนะครับแล้วก็มีผู้ให้บริการที่ใกล้ชิดประชาชนจะต้องสวมหน้ากากอย่างเงี้ยครับ
วันนี้เราก็มาประชุมแล้วก็ทำความเข้าใจกันไม่ แนะนำไม่ให้ผู้ อยู่ในกลุ่ม หกศูนย์แปด เข้าใช้บริการ สถานประกอบการ
ในพื้นที่อำเภอเมืองนะครับ ในพื้นที่อำเภอเมืองเนี่ยรวมสถาน สถานบริการและสถานค้าบริการประมาณ เก้าสิบ กว่าแห่ง
คุณผู้ชมครับสำหรับเหตุการณ์สำคัญนะครับที่เกิดขึ้นในวันที่หนึ่งมิถุนายนนี้นะครับ
ขนาดสิบห้ากิโลกรัมมันขึ้นอีกสิบห้าบาทครับ

ทีมข่าวตรวจสอบแล้วนะครับก็มีอะไรบ้างอะ
๊าซหุงต้มปรับขึ้นค่าขนส่งปรับขึ้นตามราคาน้ำมัน
สินค้าอุปโภคบริโภคปรับราคาสถานบันเทิงก็เปิดได้ตามมาตรการที่ผ่อนคลายนะครับ

เปิดแล้วคนไปเที่ยวคนทำงานกลางคืนทำตัวเองให้อยู่ในมาตรการนะครับ
ใช่ค่ะคือถ้ามองในแง่ของโควิด สิบเก้า ชีวิตก็ปรับเข้าสู่ใกล้กับความปกติมากขึ้น
แต่ถ้าเป็นราคาสินค้าอันนี้เป็นความปกติใหม่คือแพงขึ้น
เพราะว่าค่าน้ำมันแพงขึ้น

นะคะอะก็นี่คือหนึ่งมิถุนายนนะคะที่พวกเราจะต้องอยู่กันนะคะ